แต่พูดถึงประเด็นไลน์ที่เราให้คุณผู้ชมส่งมาพูดคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เราบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมสื่อสารกับเจ้าโควิด สิบเก้า ได้เนี่ยจะบอกอะไร

เชื่อไหมคุณคะโควิด